คุณผู้ชม สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อันนี้คือราคาที่ขึ้นไป
ราคาหมูต่อกิโลกรัมขึ้นไป สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ล่าสุด
ขึ้นมา ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมแต่ชาวเชียงใหม่บอกว่า
บ่อยันมีเขียงหมูเขียงหนึ่งที่เจียงใหม่บอกว่า
มาซื้อที่นี่ไหมราคาถูกที่สุดในปัตตะพี

เคลมแบบนี้เลยอยากให้ไปดูบรรยากาศหน่อยนะคะ
ที่เชียงใหม่เจ้านะคะไปดูค่ะไปดูค่ะ
ตรงนี้แหละแลกกันสดแบบนี้เลย
ไม่มีสัญญาณอะไรบอกว่าเป็นแผงพิเศษนะ
ใจเย็นพี่ใจร่มเดี๋ยวให้ดู
ป้ายราคามันชัดเจนมากแล้วเห็นไหมนี่ขอหยุดตรงนี้หยุดตรงนี้
ที่เธอแป๊บหนึ่งได้ไหมคะป้ายตรงนี้ พี่ดูนะคะ
ชั้นโปรโปรนี่คือโปรโมชั่นนะ
บาทต่อกิโลกรัมที่อื่นขายเท่าไหร่
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก สองร้อยสี่สิบ สองร้อยเท่าไหร่ โอ้ยเฮ้ย

ไม่ถูกตรงไหนเอาปากกาไปวง ต่างกันเกือบร้อยเลยนะ
ใช่ค่ะทำไมอะถูกที่สุดในปัตตะพี
เขาถึงกล้าใช้คำนี้ไงนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เขียงหมูนี้ชื่อว่าร้านชัยกิจประกาศช้าชัดอีกครั้งหนึ่ง
เขียงหมูนี้อยู่ที่เชียงใหม่ชื่อว่าร้านชายกิจ
อยู่ภายในตลาดต้นพยอมตัวเมืองเชียงใหม่เลย
เคยไปไหมคะพี่ต้นนี่แหละค่ะเขาจัดโปรโมชั่น
เนื้อหมูราคาถูกที่สุดในปัตตะพีเลยนะคะอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่
แล้วมีอะไรอีกอะ หัวไหล่หัวไหล่ราคาโปรอยู่ที่กิโลกรัมละ
ร้อยหกสิบหกบาทอันนี้คือราคาที่ร้านชายกิจเขาขายนะ
ที่อื่นขายเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
หัวไหล่หมูอยู่ตรงไหน หัวไหล่หมูค่ะอยู่ใกล้ใกล้คออะ อ๋อ
ครับครับ เออก็ได้แหละ ใช่ไหม ก็ใช่แหละนะคะ
คุณผู้ชมอีกท่านหนึ่งค่ะเจ้าของร้านเนี่ยคุณทัศนีทิศจำเนี่ย
บอกว่าตอนนี้ทุกคนลำบากเข้าใจเข้าใจเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วกำไรน้อยหน่อยกำไรน้อยหน่อยน่ารักมาก
อันนี้ไม่เกี่ยวกับใครเลยนะเกี่ยวกับเขียงแกเองนะ
เกี่ยวกับ เกี่ยวกับจิตใจที่แบบมีเมตตา มีเมตตานะคะ ลดให้เอง
คุณทัศนีบอกว่ารู้เข้าใจเข้าใจหัวอก
ตอนนี้ทุกคนลำบาก หากินก็ลำบาก
ถ้าเกิดว่าจะมาเอากำไรเยอะในภาวะที่ทุกคนหากินลำบาก
นะรายรับไม่พอกับรายจ่ายมันก็ดูเหมือนว่าจะใจดำเกินไปนะคะ
ทุกวันนี้คุณทัศนีบอกว่ารับหมูมาจากฟาร์ม
ก็บวกกำไรเพิ่มไม่มากนิดหน่อยเอาแบบพอมีกำไร
กำไรเพื่อไปเลี้ยงดูลูกน้องในเขียงเท่านั้น
ก็เลยมีการจัดโปรโมชั่นแบบนี้ดิฉันเล่าอาจจะไม่อิน
อยากให้ฟังเสียงเจ้าของเขียงหมูค่ะ
ชาวบ้านคือว่าก็ไม่ค่อยมีตังค์เนอะ
เราก็ขายถ้าเอากำไรเยอะเขาก็จะไม่ไหวค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย ลำบากกันทุกคนค่ะ
เราก็ขายแบบมีกำไรบ้างแต่ไม่ถึงกับขาดทุน
ก็เลี้ยงลูกน้องไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ราคาโปรโมชั่นอย่างนี้เนี่ยมีมีจำนวนจำกัดไหมหรือว่ายังไงครับ
สามชั้นโปเราจะขายร้อย ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ซาโป จะมีอย่างนี้ไปอีกนานไหมครับ
มันก็อยู่ที่หมูนะคะถ้าหมูเขาขึ้นเราก็จะขายราคานี้ไม่ได้
คุณป้าน่ารักมากขอพูดเป็นภาษาเหนือถึงแม้ว่าจะเป็นคนใต้
ขอให้ป้ามีความสุขนะป้าเนอะ น่ารักไหม น่ารัก น่ารัก
ใจดีมากเลยอะเอากำไรน้อยหน่อยเอาพออยู่ได้
ชาวบ้านที่มาซื้อเขาจะได้อยู่ได้ด้วยเขาจะได้กินด้วย
บางคนตอนนี้ไม่กล้าซื้อหมูแล้วนะคะอีกหนึ่งคนนะคะคุณผู้ชมนางสาว
นันทิดาชมภูชัยเป็นแม่ค้าเขียงหมูค่ะ
รับบอกว่าตอนนี้ราคาหมูแพงมากแล้วไอ้การที่ไปพบข่าว
เรื่องโรคระบาดในหมูโรคอะไรนะ เอ เอส เอฟ
อะไรนะ อหิวาแอฟริกาฮะ อหิวาแอฟริกาในหมูนะคะ ก็เลยทำให้ยอดขายตอนนี้
ดไปกว่าร้อยละห้าสิบอย่างเมื่อสองวันก่อนแปลง่ายคือ
ยอดขายหายไปกว่าครึ่งอะนะคะอย่างเมื่อสองวันก่อน
ไปรับชิ้นส่วนสะโพกมาขายสิบกิโลกรัมแต่ปรากฏว่าตลอดทั้งวัน
ขายไม่ออกแม้แต่ชิ้นเดียวอะไอ้ภาวะแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
เพราะฉะนั้นใครล่ะต้องแก้ปัญหาเวลาประชาชนมีปัญหา
รัฐบาลจะเป็นตัวกลางต้องมาแก้ปัญหา
เธอก็เลยบอกว่าวอนให้รัฐบาลมาดูหน่อยมาแก้ปัญหาหน่อยนะคะ
เรื่องของโรคระบาดเอ่ยเรื่องของราคาหมูแพงเอ่ย

เมื่อวานนี้อธิบดีกรมประสุทธิ์ไปคุยกับนายกแล้ว
ราคาหมูแพงที่เราบอกว่าโลละสองร้อยกว่าเกือบสามร้อย
ภาวะแบบนี้จะอยู่กับเราไปอย่างน้อยอีกแปดถึงสิบสองเดือน
ข่าวดี คุณประชดดูออกเลย ชัดเจนมาก ข่าวดีค่ะ ค่ะ